จากคลิปที่นายกอบตกอดจูบลูบคลำเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
อยู่ในรถโดยอ้างว่าเป็นการรักษาอาการอำมพลึกของตัวเอง
แล้วก็มีการแชร์คลิปในกรุ๊ปของเพื่อนที่ทำงานร่วมกัน
ก็คือองค์กรก็คือทางด้านของอบตทุ่งมะพร้าวเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ทางอบตทุ่งมะพร้าวออกมาเปิดเผยว่า
คือการที่แชร์คลิปเนี่ยไม่ได้เป็นการดู
ดูเพื่อที่จะเกิดความสนุกสนานอะไรกันในกรุ๊ปไลน์เนี่ยนะ
แล้วมันก็ส่งผลภาพลักษณ์ที่มันเสียต่อองค์กรด้วย
นายนิกรว่องวัยรองประธานสภาอบตทุ่งมะพร้าว

บอกกรณีที่เด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ถ่ายคลิปนายสุภศักดิ์โภคบุตรนายกอบตทุ่งมะพร้าว
ในอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาธรรมจาจารย์ในรถ
แล้วก็ส่งให้เพื่อนระบายความเครียด
แต่เพื่อนส่งต่อกันไปจนกระจายเป็นวงกว้าง
นายนิกรบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลค่ะ
ไม่อยากให้ประชาชนมองว่าเป็นเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรและมันก่อให้เกิดด้านลบด้วย
ส่วนการดำเนินงานของอบตทุ่งมะพร้าวเมื่อนายกอบตลาออก
ทำให้ชุดบริหารพ้นจากตำแหน่งทันทีโดยมีปลัดอบตรักษาตำแหน่งนายกอบตแทน
ขณะที่ตอนนี้ใกล้ถึงระยะเวลาในการเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ
ทำให้การเสนออาจจะไม่ตรงตามสภาพปัญหาของพื้นที่อย่างแท้จริง
เนื่องจากการแก้ปัญหาแต่ละด้านควรเป็นเรื่องของการคลุกคลีกับชาวบ้านและเข้าใจปัญหาเป็นอย่างดี
เอามาดูเรื่องของคดีกันหน่อยนะคะ
สารพังงาอนุมสารออกหมายจับนายกอบตคนนี้แล้ว
ข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
กระทำการอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และกระทำการอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้ค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปที่บ้านในตำบลทุ่งมะพร้าวพบว่าผู้ต้องหาตอนนี้ก็หลบหนีไปแล้วด้วยนะ
แล้วก็ไปสอดคล้องกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่ระบุว่านายกอบตคนนี้หนีออกนอกพื้นที่
และเตรียมหนีออกนอกประเทศด้วยบอกว่าจะไปตั้งหลักแล้วค่อยเดินทางกลับมาสู้คดีเนี่ยนะคะ
มาดูฝากฝั่งของครอบครัวของเด็กที่ถูกทำอนาจารย์หน่อยนะคะ
เมื่อวานี้ยายของเด็กผู้เสียหายเดินทางไปรับหลานคนนี้แหละที่โรงเรียน
แต่ทางครูชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่เอาตัวหลานไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วโดยที่ไม่ได้แจ้งให้คุณยายทราบเนี่ยนะคะ
ก็เลยตามไปที่โรงพักไม่เจอหลานอีกค่ะทำให้ยายของเด็กร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็เป็นห่วงด้วยไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาหลานไปที่ไหนแล้วเอาไปทำไม
แล้วทำไมถึงไม่แจ้งให้ทราบก่อนนะคะฟังเสียงยายหน่อยค่ะ
พายายไปยายก็ไม่ว่าอะไร แต่นี่ไม่มีอะไรวี่แววอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ถ้าเป็นคุณคุณหัวใจสลายไหมคุณหัวใจสลายไหม อืมอืมยายเขากำลังพูดอยู่อืม มีอะไรมาปรึกษาหมัวผู้กองว่า ยายจะไป ตอนนี้อยู่ ตอนนี้รู้ไหมว่าหลานอยู่ไหน
ขณะที่ทีมข่าวในพื้นที่ระบุว่าตอนนี้ยายของเด็กยังไม่ได้เจอหลานสาวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เอาหลานไปสอบปากคำไว้ที่ไหนค่ะ